ยังอยู่กันที่เรื่องของความอาถรรพ์แล้วก็ความเชื่อกันต่อเนื่องเลยนะคะ

คือตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ สุขุมวิทย์สายสามถนนเนี่ยนะคะ
เขามีการปรับถนนเตรียมที่จะขยายถนน
มีการปรับพื้นผิวการจราจรเพื่อที่จะแก้ปัญหารถติด
ก็เนี่ยค่ะเอารถแบ็คโฮลไปปรับพื้นที่
แต่ปรากฏว่าจุดนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าไปปรับนะ

นั่นก็คือสารเจ้าพ่อแขกหรือว่าคนในพื้นที่เรียกว่า
สารเจ้าพ่อเขาโค้งค่ะ
เรื่องราวมีประวัติความเป็นมานะคะ
คือสารเจ้าพ่อแขกเนี่ยถูกสร้างไว้บริเวณนี้ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อสักประมาณสี่สิบแปดปีก่อน
ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบแปด ปีก่อน
นี่จุดนี้จุดนี้ค่ะคุณผู้ชม
เคยเป็นดินแดนประหาร

คนที่ถูกยิงเป้าก็คือนายสมศักดิ์ขวัญแก้วหรือว่าแขก
เป็นฆาตกรวัยยี่สิบแปดปี
คือนายสมศักดิ์หรือว่าแขกไปก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์
นายทหารอากาศชาวอเมริกัน
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาร่ำลือกันนะคะบอกว่า
ตอนที่ในแขกถูกยิงเป้าเสร็จแล้วนะ
ปรากฏว่าเห็นวิญญาณในแขกมาปรากฏให้เห็นบ่อยครั้งค่ะ
จนสร้างความหวัดกลัวทำให้ชาวบ้านในที่สุดแล้วก็ต้องเนี่ยค่ะ
ตั้งสารเจ้าพ่อแขกหรือว่าสารเจ้าพ่อเขาโค้ง
ไว้บูชาแบบนี้ให้วิญญาณมาสิงสถิต

เขามีแผนที่จะขยายถนนเส้นนี้
ขยายถนนเพื่อแก้ปัญหารถติด
แล้วเริ่มปรับพื้นที่ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมา
จะดำเนินการโครงการนี้แล้วเสร็จก็คือภายในปีหกสี่

แล้วต้องตัดผ่านบริเวณจุดเป็นที่ตั้งของสารเจ้าพ่อแขกด้วย
เจ้าหน้าที่มีการปรับพื้นผิวการจราจร
ไปจนถึงสุดแนวเขตเสาไฟฟ้าแล้ว
แต่จุดนี้ไม่มีใครกล้าไปแตะ

กลัวเรื่องอื่นคือโล่งหมดเลย

แล้วหลายคนมักจะไปบนบานสารกล่าว
สารเจ้าพ่อแขกโดยเฉพาะเรื่องของ
โชคลาภเรื่องของตัวเลขเนี่ย

เขาเป็นนักโทษใช่ไหมเป็นนักโทษ

ฆ่าทหารอากาศชาวอเมริกันเพื่อชิงทรัพย์

นี่แหละเป็นดินแดนประหารด้วยวิธีการยิงเป้า

วิญญาณเฮียนมากมาให้เห็นบ่อยมาก

แล้วต้องตั้งตัวตั้งเป็นเจ้าพ่อบูชาไปเลยแบบนี้เหรอคะ
เออแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครกล้าไปไปไปแตะเลยนะอืม
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเกรงเรื่องของวิญญาณ
ถ้าเกิดว่าถ้าไปรื้อถอนเนี่ยชาวบ้านบอกว่าขอเถอะ
ขอเจ้าหน้าที่ทำให้มันถูกวิธี

แล้วขยับขยายเข้าไปข้างในแล้วกันอะไรแบบนี้ ความเชื่อนะ